ส่วนอันนี้คาวัดเหมือนกันค่ะ
รวบคาวัดลอตเตอรี่ยัดไส้ของปลอมอารวาส
ขายแบบชุดเตียงนักเสี่ยงโชคนะคะ
ระวังหวยเก๊ระบาดรวบแก๊งขายลอตเตอรี่ปลอมคาวัดได้สี่คน
พร้อมของกลางหวยกว่า หนึ่งพัน คู่ค่ะ
ตำรวจสอบปากคำผู้ต้องหาสี่คนนะคะ
เป็นชาวจังหวัดเลยสามคนนครนายกอีกหนึ่งคน
หลังรับตัวไปจากวัดสว่างอารมณ์ตำบลขุนแก้ว
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมค่ะ
เนื่องจากสี่คนนี้เนี่ยเดินเร่ขายลอตเตอรี่ปลอม
แล้วก็ถูกกรรมการวัดควบคุมตัวไว้ก่อนแจ้งตำรวจ
แล้วใครไหมที่เป็นคนที่จับตามองแก๊งลอตเตอรี่ปลอม
ท่านเจ้าอาวาส ใช่ท่านเจ้าอาวาสเป็นคนเห็นสิ่งนี้นะคะ ครับ
ซึ่งก็ไปรับตัวพร้อมยึดของกลางเป็นรถกระบะ
แล้วก็สลากกินแบ่งรัฐบาลของปลอมจำนวนกว่า หนึ่งพัน คู่

ให้ลูกค้าแกะซองพลาสติกดูก่อนซื้อ

คือเป็นงานฝังลูกนิมิตรนะคะ
เห็นคนเยอะก็เลยโอกาสนี้แหละรีบดีกว่าคนมาทำบุญเยอะ
โดยผู้ต้องหารับสารภาพค่ะว่าเพิ่งทำครั้งแรก

เนื่องจากกำลังนี่แหละค่ะจัดงานแบบนี้อยู่ปิดทองลูกนิมิตร
มีคนไปทำบุญจำนวนมากเลยล่ะค่ะไปฟังเสียงกันค่ะ
จากเฮียอ้วนค่ะ ที่วังสะพุงค่ะ ที่ไหนคะ แล้วรู้ไหมว่าเป็นของปลอม ไม่รู้จริง แล้วเขารับมาราคา

ราคาปกติเลยเหรอหรือว่า

ตลาดที่เขารับกัน ถูกกว่า ถูกกว่าแล้วไม่เอะใจหรอกว่ามันเป็นของปลอม ก็ถูกกว่ามันก็ถูก
ประมาณสี่ สี่บาทอะไรประมาณนี้ รับไม่เยอะไหม ก็ เงินแปดหมื่นบาท เงินเป็นเงินแปดหมื่นบาท หืม แปดหมื่นนี้ได้กี่ใบ
ได้อยู่ประมาณพันใบเนี่ย
เป็นชุดรวมกันหรือว่าเป็นใบ
มันเป็นชุดนะคะ

เขาบอกว่ายืนยันว่ารับมารอบแรกนะคะด้วยเงิน แปดหมื่น บาท
แปดหมื่น บาทนี่ได้มาประมาณ หนึ่งพัน คู่

ซึ่งอ้างว่าเป็นภรรยาของเอเย่นขายลอตเตอรี่รายใหญ่ในอำเภอวังสะพุง
ซึ่งอำเภอวังสะพุงเป็นแหล่งขายลอตเตอรี่แห่งใหญ่อยู่แล้วนะคะที่จังหวัดเลยนะคะ
บอกว่าเอามาจัดชุดขายมี ห้า ใบ เจ็ด ใบ สิบ ใบ แล้วก็ สิบสี่ ใบ ใส่ซองพลาสติกขายที่บริเวณวัดนี่แหละ
คือจะใส่ขายเป็นชุดนะอย่างที่คุณบอกแหละห้าใบเจ็ด ใบสิบใบสิบสี่ใบนะฮะบรรจุใส่ซองต่างๆนะครับ ค่ะ
แต่ว่าไม่วางขายเหมือนแผงทั่วไปนะใช้วิธีเดินขายวิธีเดินขายเอาให้ลูกค้าซื้อนะครับ

ทางด้านของตำรวจพันตำรวจเอกศรีหเดชสะกอบแก้วผู้บัญชาผู้กำกับการสพนครชัยศรี
เตือนประชาชนให้ระวัดระวังการซื้อลอตเตอรี่เพราะอาจซื้อของปลอมเจอของปลอมได้
แล้วก็บอกว่าอาจจะมีใบปลอมที่ระบาดออกไปด้วยนะครับ

ฟังเสียงของตำรวจเตือนภัยกันหน่อยฮะ
ข้อสังเกตของลอตเตอรี่ปลอมให้ฟัง
คือที่เห็นเนี่ยด้านหลังถ้าพลิกไปด้านหลังดูหนังสือ
ที่บอกจำนวนรางวัลอะไรพวกเนี้ย

ถ้าดูด้านหน้าเนี่ยมันจะเหมือนมาก

มันต้องฉีกออกจากเล่มรอยฉีกมันไม่มี
มันเรียบเลย

เนี่ยแต่นี่มันนี่นี่มันเรียบเลย

บอกว่าตอนแรกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นของปลอม
แต่พอแกะมาอ้าวปลอมก็เลยต้องรีบระบายเนี่ย

ซึ่งพระอาจารย์แป๊ะเจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์เนี่ย
ก็ได้เตรียมจัดระเบียบคนขายสลากกินแบ่งในวัด
โดยให้ลงทะเบียนที่มีชื่อที่อยู่ชัดเจน
ไม่ให้ขายเกินราคาป้องกันการเอาเปรียบ

เพราะว่าอันนี้เนี่ยนอกเหนือจาก จะเป็นลอตเตอรี่ปลอมแล้ว ครับ

บอกว่าวันที่สิบสามกุมภาพันธ์มีโยม
จากจังหวัดกาญจนบุรีมาทำบุญปิดทองลูกนิมิตที่วัดจัดขึ้น
หลังทำบุญเสร็จได้ซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลในวัดเนี่ย
ชุดเจ็ดใบในราคาที่เขาซื้อมาเจ็ดร้อยบาท
ก็บรรจุอยู่ในซองพลาสติกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วก็เอามาเปิดซองพลาสติกเพื่อนับว่าครบเจ็ดใบหรือไม่
แต่ปรากฏว่าพอจับไปจับมา
มันบางมันผิดสังเกตนะฮะ
ธรรมดาแหมคนซื้อลอตเตอรี่รู้อยู่แล้วว่ากระดาษเนี่ยหนาขนาดไหน นะครับ ใช่
พอทีนี้จับไปบางผิดปกติก็เลยไปตามหาตัวคนขาย

แล้วก็ท้ายที่สุดก็เลยเอาไปเปรียบเทียบกับลอตเตอรี่จริงนะครับกับลอตเตอรี่จริง
คุณสุภาษาลาเรามีเปรียบเทียบให้ดูหน่อย
ในมือคุณสืบสกุลไม่ใช่ด้านด้านของพี่ดาวตอนนี้นะคะ
มือร้านเล็กเนี่ยของจริง

พลิกดูด้านหลังจะเป็นสีจาง
คือด้านหน้ามีความคล้ายกันอยู่มีความเข้มคล้ายๆกัน

ตำรวจบอกว่าสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลปลอมที่จับได้นั้น
สังเกตว่าถ่ายจากเครื่องปรินเตอร์ธรรมดา
แต่ว่าเรื่องของเรื่องเครื่องปรินเตอร์เดี๋ยวนี้แนบเนียนมาก
คือเขาเน้นในเรื่องของความสมจริงอยู่แล้ว
ก็เลยให้ออกมาด้านหน้านี้ค่อนข้างเหมือนจริง
คือหน้าชัดแต่ข้างหลังจะเบลอ
พอพอปริ้นต์ข้างหลังออกมาจะเบลอหน่อย
แต่หากไม่สังเกตจะไม่รู้
จะไม่รู้และที่สำคัญหมึกคุณภาพไม่ดี

ในใบที่เป็นของจริงเขาจะไม่มีลายจะไม่ละลายเลย
แต่ว่าในของปลอมนี่อาจจะละลายบ้างนะคะ
ลองหยดน้ำดูก็ได้ค่ะลองสังเกตดู
ตำรวจที่นครปฐมบอกว่าจะต้องสืบต่อไปนะ
เพราะว่าตอนนี้คาดว่าอาจจะมีการประบาดอยู่ในพื้นที่อยู่

อาจจะทำงานกันเป็นทีมทำงานเป็นขบวนการ
วันนี้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะแถลง

คงมีสลากปลอมมาให้ดูสลากจริงมาให้เปรียบ
จะได้รู้ว่าอันไหนจริงอันไหนปลอมกัน
เอาไว้เป็นข้อมูลเวลาซื้อในงวดถัดไป

พฤติกรรมของพวกนี้มักจะเป็นพ่อค้าเร่ขาย
ไม่ได้มีแผงประจำ
ถ้าปลอมแล้วคุณซื้อแล้วเกิดถูกขึ้นมา
เจ็บใจนะฮะเพราะว่าเอาไปขึ้นเงินไม่ได้